คุณผู้ชมคะคลิปสนทนาประเด็นเรื่องการค้าสลากออนไลน์
ที่เราเป็นประเด็นกันมาก่อนหน้านี้เนี่ยปรากฏว่าพ่นพิษแล้วในที่สุดค่ะ
โดยต้องการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนเองมีการตั้งโต๊ะแถลงนะคะ

ตรี ประจำนายกรัฐมนตรี เรียบร้อย มีผลตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายน
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
เหตุผลที่ผมตัดสินใจลาออกเพราะผมมีความสำนึกรับผิดชอบต่อความรู้สึกของพี่น้องประชาชน
อันสืบเนื่องจากที่ปรากฏเป็นข่าวในสื่อต่างๆเกี่ยวกับคลิปเสียงพูดโทรศัพท์ระหว่างผมกับ
คุณสิริพรสินธุไพรข้าราชการการเมืองตำแหน่งประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
เป็นเหตุให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์และได้มีการตั้งข้อกล่าวหาเป็นประเด็นทางการเมือง
ที่ควรจะได้มีการพิสูจน์ข้อเท็จจริงให้เป็นที่ประจักษ์
ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาสมควรในการตรวจสอบข้อเท็จจริงนี้

และเพื่อเป็นตัวอย่างและมาตรฐานจริยธรรมทางการเมือง
นี่แหละค่ะก็เป็นการตั้งโต๊ะแถลงขอลาออกนะ
จากตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
รวมถึงตำแหน่งประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อน
การแก้ไขปัญหาการเสนอขายหรือขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
ราคาเกินกว่าที่กำหนดในสลากกินแบ่งรัฐบาล
ผลก็จะมีวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้
ก็ ยืนยันบอกว่าเป็นความต้องการส่วนตัวต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจไม่ให้กระทบกระเทือนถึงนายกรัฐมนตรีแล้วก็ต้องการพิสูจน์ความ
จริงกรณีคลิปเสียงนี่แหละค่ะ การลาออกฟ้าผ่าของแรมโบ้ครั้งนี้ก็ทำให้ถูกจับตามองไปที่ภารกิจก่อนหน้านี้
ซึ่งเขาเป็นหัวหอกในการตรวจสอบ
ดำเนินการตามกฎหมายแพลตฟอร์มจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล
ในระบบออนไลน์โดยเฉพาะแพลตฟอร์มมังกรฟ้า
ซึ่งผู้ประกอบการได้แต่งตั้งนายอนัญชัยชายเดช
ทนายความชื่อดังมาต่อสู้ในคดีนี้นะคะ
ส่วนประเด็นคลิปเสียงสนทนา
ก่อนหน้านี้นายสมชัยศรีสุธิยากรและนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ
ต่างเข้ายื่นให้มีการตรวจสอบทั้งกรกตและกรรมธิการปปช.
ซึ่งพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพักเสรีรวมไทย
ในฐานะประธานกรรมธิการปปช.
เคยให้สัมภาษณ์นักข่าวประจำธรรมเนียบ
คดีนี้เป็นคดีง่ายเพราะว่าหลักฐานชัดเจนอยู่แล้วค่ะ
นี่แหละค่ะก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดร้อนๆในวันนี้เลยค่ะ

ชาวบ้านรอซื้อลอตเตอรี่แปดสิบบาทอยู่